สาวสวยคนนี้ค่ะอดีต Miss Universe Thailand มาริยาพุลเลิศลาภนะคะคุณผู้ชม
กลายเป็นนักกิจกรรมตัวยงไปแล้วสำหรับเธอคนนี้นะคะไปไหนมาไหนก็หิ้วถุงขยะไปก่อน
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเธอมีโปรเจกต์นั่นเองนะคะโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า
โดยมีวัตถุประสงค์ในการลดการใช้ขยะของคนไทยที่เห็นมาริยาฮิ้วมาเต็มกระเป๋าสารทั้งสองใบ
นี่คือขยะที่เธอใช้ในระยะเวลาสองสัปดาห์นะคะมาริยาเนี่ยเขาจะใช้แล้วก็ล้างเก็บไว้
ฮิวไปฮิวมาครบสองอาทิตย์ก็จะเอาไปทิ้งเพื่อสร้างความตระหนักให้เกิดขึ้นกับคนไทย
เจอแบบนี้ต้องถามตรงนะว่ามาริยาไม่กลัวคนเขามองว่าเธอบ้าเหรอ
รวมถึงงานในวงการบันเทิงจะกลับมารับไหมไปฟังกันค่ะ
ยิ่งมองว่าบ้ายิ่งแบบว่าถูกจุดประสงค์ของเราค่ะเพราะว่านี่เป็นขยะที่เราสร้างจริงๆ
และยิ่งทำแบบนี้ที่เราเก็บไว้กับตัวมันยิ่งทำให้เราแบบตระหนักมากขึ้นค่ะ
ว่าเราต้องให้ขยะของเราสะอาดแล้วมันจะทำให้เราแบบยิ่งไม่อยากมีขยะด้วย
Challenge นี้นะคะเอิ่มร่วมกับพี่วรรณสิงห์กับพี่ลูกกอล์ฟอะก็สามารถเอ่อชนะได้
คนค่ะสามารถมาร่วมกับเราไปคลองลาดพร้าวไปเก็บขยะด้วยกัน
ขึ้นเรือมันสนุกมากเลยนะคะแล้วเราเรียนรู้อะไรได้เยอะมาก
เราทำเงินเยอะขนาดไหนถ้าเราไม่สามารถอยู่บนโลกใบนี้แล้ว
ถ้าโลกใบนี้มันไม่อยู่ได้แล้วก็ ต่างมันไม่มีประโยชน์
เวทีจะมีไปแจมไหมคะเนี่ยเขาจัดการประกวดแล้ว ค่ะเอิ่ม

หันมาโฟกัสเรื่องหัวใจกับแฟนหนุ่มหล่อที่มาริยาเคยเปิดตัวตั้งแต่ได้รับมงกุฎเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ
ล่าสุดเธอยอมรับตรงว่าเพิ่งเลิกกันไปเมื่อหลายเดือนก่อน
ซึ่งเป็นช่วงโควิดสิบเก้าระบาดพอดีสาเหตุเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องของมือที่สามนะคะ
แต่เป็นเพราะเธออยากจะทุ่มเทให้กับกิจกรรมเพื่อสังคมมากกว่าค่ะ
ตอนนี้มาริยาไม่ได้คบกับคนนั้นแล้ว
ชีวิตเราแบบว่ามันเป็นเส้นทางที่เรา ได้ไปแล้วมัน
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแหละค่ะ

Um maybe like สักสองสามเดือน

แต่มาริยาเนี่ยโฟกัสที่กิจกรรมเพื่อสังคม
แล้วก็ทำหน้าที่นางงามได้ดีมากเลยนะครับ

อยากจะไปเป็นกระบอกเสียงในเรื่องต่างของสังคม
แต่ว่านี่แหละค่ะเธอทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า

ทำได้หลากหลายเหมือนมาริยาเลยนะคะ